แต่พอก้าวขาออกมาปรากฏว่าพื้นไม่แข็งแรงคุณผู้ชมค่ะ

ทำให้ขาของเขาเนี่ยทะลุพื้นลงไป
เหยียบระเบียงก้าวแรกทะลุพื้นลงไปทั้งขาเลยค่ะ
ไปรักษาเนี่ยหมดไปเป็นหมื่น

ครูดลงไปเลยคือพื้นมันไม่แข็งแรง
เนี่ยนะคะแผลนี้นะคะก็ทั้งเนื้อหลุดทั้งถลอกทั้งบวมปูด
เสียค่ารักษาไปประมาณสองหมื่นคุณตูนค่ะ
คุณตูนเนี่ยจะไปทำรีวิวเกี่ยวกับเรื่องกินเรื่องเที่ยวไปภูทับเบิก
ก็อธิบายห้องพักสักนิดหนึ่งนะคะอยู่บนเนินสูงจากพื้นประมาณสี่เมตร
หนาประมาณสิบมิลอันนี้พื้นนะ อันนี้พื้นซึ่ง
ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนะคะเขาก็แคปรูปมาให้เราดูแบบนี้นะคะ
ข้างล่างก็โล่งเราจะเห็นมีเพียงแกนเหล็กรับเอาไว้ นะคะ ครับ
ตอนเช้าขึ้นมาก็จะเดินออกไปจากห้องพักไปจิบกาแฟกินข้าว
เหยียบลงไปขาซ้ายทะลุพื้นระเบียงลงไปทั้งขาค่ะ
คุณตูนบอกว่ามีแผลถลอกเนื้อปูดเท่าลูกเทนนิสเลยนะคะ
เจ็บแผลถึงขั้นเป็นลมไปเลย
แล้วพอไปรักษาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนะคะที่พักก็แจ้งบอกว่า
รถโรงพยาบาลรถกู้ภัยขึ้นมาไม่ได้ก็ต้องให้แฟนขับรถกลับกรุงเทพ
เพราะว่าคุณตูนขับเองไม่ได้นะคะ
รักษาเสร็จคุณหมอให้หยุดพักอีกห้าวัน
วัน สองพันแปดร้อย บาท ตัดไหมอีก สามถึงสี่พัน บาท ค่ารักษาอื่นๆรวมแล้วเนี่ยนะคะ
กว่าบาทคุณผู้ชมค่ะรีสอร์ทเนี่ยแจ้งว่าจะรับผิดชอบ
อย่างเต็มที่คุณตูนก็เลยเอาใบเสร็จค่ารักษาแล้วขอเอาอย่างนี้
หมื่นนึงแล้วกันนะคะช่วยกัน
รีสอร์ทบอกว่าช่วยได้แค่สามพันเขาเป็นรีสอร์ทเล็ก

เดี๋ยวไปปรึกษาทนายก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วกัน
คุณตูนบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยดูแลเข้าไปตรวจสอบหน่อยค่ะ

ถ้าเป็นแบบนี้เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าเป็นเด็กหรือคนแก่ก็อาจจะเจ็บหนักกว่านี้ได้ค่ะ
ผมเรียกไปว่าค่ารักษาเบ็ดเสร็จจนจบ

เขาก็เลยบอกว่าเขาขอชดใช้แค่ที่
สามพันมันอารมณ์มันเหมือนแบบมันไม่แฟร์
ผมก็เลยตรงนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ประเด็นของเรื่องเงินแล้ว

ตอนเช้าวันนี้ทาง กู้ภัยเขาแจ้งผมมาว่า
ได้รับวอเหตุนะครับว่าให้ให้ขึ้นไปรับ
เขายืนยันนะฮะว่าเขามารับได้
แต่ทางที่พักบอกไม่ต้องขึ้นมา
ผมก็ไม่รู้ว่ากลัวเป็นข่าวหรือยังไงเนี่ย

ก็เลยอยากจะฝากผู้เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าเพชรบูรณ์ก็ดีนะฮะอยากให้ตรวจสอบตรงนี้เรื่องไม่ว่า
เป็นเกี่ยวกับ วัสดุก่อสร้างก็ดีนะฮะจนถึงการครอบครองไปเลยก็ได้ โอ้เนี่ยค่ะ ก็ถ้าเป็นอย่างที่ทางคุณตูนบอกอืม
เนี่ยนะคะ อันนี้ ก็น่าจะต้องตรวจสอบดูเรื่องของความแข็งแรงกันหน่อยนะคะ ฮะ ครับ